ช่วงนี้มาดูเรื่องเกี่ยวกับทางม้าลายกันหน่อยนะคะ
ม้าลายปกติถามเลยมีความหมายไหมคะ?
มีสิคะไม่งั้นจะมีไว้บนพื้นถนนทำไมคะ
มีความหมายแต่คนไม่เห็นความหมาย
คือมีผู้ชายคนหนึ่งนะคะเขาโพสต์เรื่องราวเกี่ยวกับทางม้าลาย
ในโลกออนไลน์เขาบอกว่าเป็นเหตุการณ์เฉียดตาย
หลังจากที่ใช้ทางม้าลายบริเวณด้านหน้า
เขาบอกว่ากำลังจะข้ามนี่แหละ
แต่สรุปสุดท้ายแล้วไม่มีใครจอดให้
จนถึงขั้นเกือบถูกรถชน
เขาบอกห่างจากตัวเขาแค่ประมาณหนึ่งเมตรเท่านั้นเองนะคะ

เขาโพสต์ไว้ในเฟซบุ๊กใช้คำว่าจุกอก
แทบพูดไม่ออกเลยทีเดียวนะคะ
เขาบอกว่ามีการโพสต์ข้อความเอาไว้ทั้งหมด
แล้วมีรูปแนบด้วยนะคะ
เป็นภาพสัญญาณไฟแดงบริเวณถนนประชาอุทิศ
เขาบอกว่าสี่ตุลาคมที่ผ่านมาสองทุ่มกว่า
ก็คือเดินไปกดปุ่มสัญญาณไฟ
เดี๋ยวนี้จะข้ามทางม้าลายไม่ใช่ข้ามได้เลยนะ

รอสามสิบวินาทียี่สิบวินาทีอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยนะคะ

แล้วก็ยืนรอรอไปสักพักพอไฟเขียว
ไฟเขียวคือสัญญาเดินข้ามได้นะ
แต่พอก้าวลงไปถนนนิดเดียว

ขับผ่านหน้าแบบชิวเฉียดเลย

เท่านั้นไม่พอข้ามเลนหนึ่งเลนหนึ่งรอดไปค่ะ

แล้วก็มาเบรกกระทันหันตรงหน้าเขาพอดี
เขาระบุว่าอีกเมตรเดียวจะถูกรถชนแล้วนะคะ

โทรศัพท์ไปแจ้งตำรวจที่สนราชบุรณะ

ถ้าจะเอาหลักฐานจากกล้องวงจรปิดจากกรทม.

เขาบอกว่าคำตอบแบบนี้มันจุกอกครับ
ผู้ประสบเหตุก็เลยเอาโพสต์นี้

ถึงผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร

ถูกโพสต์และถูกแชร์ออกไป
คนแสดงความคิดเห็นถล่มทลายค่ะ
ส่วนใหญ่แชร์ประสบการณ์ลักษณะคล้ายกัน
ว่าเคยเจอเหมือนกันบ่อยเลย
ประเภทมีไฟแดงแต่เหมือนไม่มี
คนข้ามถนนต้องระวังเอาเอง
ขณะที่ฝากฝั่งคนขับรถก็ออกมาชี้แจงบางที

ผิดพรบจราจรทางบกแน่นอนปรับ หนึ่งพัน บาทค่ะ
แต่ก็ไม่ค่อยมีคนหยุดแล้วก็ไม่มีใครโดนปรับ
เพราะว่าตำรวจก็ไม่ได้อยู่จุดนั้นอยู่แล้วนะฮะ